คุณผู้ชมคะเราทั้งสองคนนั่งอ่านข้อความทางไลน์หน้าจอ

คือหลายคนก็บอกแหละว่าอยากฟังข่าวดีเหลือเกิน

คิดถึงคนแปลกหน้าที่อยากเจอมากที่สุด

แล้วก็หลายคนที่เปิดมาดูช่วงบ่ายก็อยากรู้
ว่าบ่ายนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้าง
อยากเห็นบรรยากาศสดที่ถ้ำหลวงว่าเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จัดให้อยู่แล้วนะคะ

เฉพาะคุณทัศนัยก็รายงานบรรยากาศให้เราทราบ
ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นค่ำดึกนู้นเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะบริเวณพื้นที่หน้าถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็มีการปรับพื้นที่กันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการลำเลียงทั้งสิบสามคน
ถ้าหากว่าเจอปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะนำไปที่โรงพยาบาลได้ทันทีนะคะ
ขณะที่สภาพอากาศวันนี้ปลอดโปร่งนะคะ

บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามกับคุณทัศนัยโค้ดทอง
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ

ครับช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาก่อติดปฏิบัติการ
ช่วยเหลือสิบสามชีวิตติดถ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมยังคงสดจากหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายแห่งนี้

ตอนนี้เพิ่งเกิดขึ้นณตอนนี้เลยนะฮะ
เราได้เห็นรถพยาบาลหลายคันครับออกจากพื้นที่ไป

ซึ่งเรายังไม่ทราบว่ารถพยาบาลเหล่านี้จะไปที่ใดครับ
เป็นรถพยาบาลของโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังที่จะเคลื่อนย้ายออกไป
จากกองอำนวยการที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับ
ซึ่งเรายังต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
รถพยาบาลเหล่านี้นั้นจะไปรับผู้ป่วยที่ไหนอย่างไร
หรือกำลังจะไปเคลื่อนย้าย
ใครที่บาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยออกจากพื้นที่หรือไม่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องให้คุณผู้ชมได้ดูครับ
ตอนนี้เนี่ยถนนที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวง

มีการเอารถบรรทุกดินแบบนี้นะครับ
เป็นหินเป็นกรวดต่างมาลงในพื้นที่
รวมทั้งบริเวณปากทางเข้าถ้ำแบบนี้ด้วยนะครับ
จะเห็นว่ามีการโรยเป็นหินแบบนี้เนี่ยทั้งหมดแล้วนะครับ
เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของดินโครนที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้เนี่ย
รถไม่สามารถไปจอดได้เพราะว่าเป็นโครนแล้วก็รถติดลมนั่นเองนะครับ
ซึ่งมีการปรับพื้นที่ทั้งหมดแล้ว
เตรียมรอที่จะมีการลำเลียงผู้สูญหายทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำนะครับ
ไม่ใช่เพียงมีการปรับพื้นที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำและถนนเท่านั้นนะครับ
เมื่อช่วงเช้ามีอาสาสมัครจำนวนหนึ่งครับ
ที่เขาต่อแถวกันอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
เขาพยายามที่จะขนดินขนหินขนทรายเนี่ย
ลำเลียงเข้าไปแล้วก็ลาดตรงทางเดินจากปากทางไปถึงที่ถ้ำ
เพื่อให้การเดินทางแล้วก็การลำเลียงต่างนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น
อันนี้เป็นการปรับปรุงพื้นที่ที่เราเห็นล่าสุดตอนนี้ครับ

จะเห็นเป็นเต็นต์นะฮะเป็นเต็นต์ของทางด้านของอาสาสมัครต่างรวมทั้งหน่วยซิล
จะมีการเอาพาเลสพลาสติกไปปูเอาไว้เพื่อกันเรื่องของดินโครน
มีการเอาเครื่องปั่นไฟต่างพัดลมต่างแล้วก็อุปกรณ์ต่าง
การช่วยชีวิตทำเป็นจุดช่วยเหลือเอาไว้ตรงนี้

มีการบรรจุออกซิเจนใส่ถังแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่หยุดเลยแม้แต่วินาทีเดียวเราก่อติดมาจนถึงเช้าวันนี้
ยังคงมีการบรรจุถังออกซิเจนกันอยู่
แล้วก็ลำเลียงเข้าไปบริเวณด้านในถ้ำ
เพื่อให้หน่วยซิลนั้นสามารถที่จะดำน้ำเข้าไป
ช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ออกมาให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ
ย้ำว่าตอนนี้จากข่าวที่เราได้รับการ
ยืนยันจากท่านผู้ว่าเองยังไม่สามารถพบ
แล้วก็ยังไม่สามารถนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาได้
แต่ท่านก็บอกกับผมและทีมข่าวบอกว่า

แต่ว่าตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ
และวันนี้เองก็จะมีการซ้อม
เป็นการซ้อมแผนปฏิบัติการช่วยเหลือ
ผู้สูญหายในขั้นตอนของการส่งกลับด้วย
แต่ว่าจะซ้อมกี่โมงนั้นเรายังไม่ทราบ
ต้องรอให้ทางผู้ว่านั้นประกาศดำเนินการก่อนนะครับ

แต่ว่าเป็นการซ้อมเสมือนจริงหมดทุกขั้นตอน
เหมือนที่มีการซ้อมไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
ที่ป้ายเป็นกองอำนวยการ
ชุดปฏิบัติการพิเศษกองทัพเรือครับ
ต้องขออนุญาตไม่ให้เห็นหน้าเจ้าหน้าที่นิดหนึ่ง
เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดของกองทัพเรือ

แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีหน่วยซิลอยู่ด้านในแล้ว
ท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้หน่วยซิลไปยึดโถงสาม

แล้วก็จะไม่กลับออกมาเพราะว่ามีเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์

มีไฟฟ้ามีอาหารน้ำดื่มเข้าไปอย่างเพียงพอแล้ว
ตรงนี้เป็นจุดของทหารเรือเท่านั้น
ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยสามารถให้เห็นใบหน้าได้
เพราะว่าเป็นกองทัพเรือที่เข้ามาสนับสนุนเท่านั้นเอง
นะครับ พาคุณผู้ชมไปดูต่อด้านในครับ
ด้านในขวามือของผมก็จะเป็นจุดทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวล

ทุกคนอ่อนเพลียก็จะพักนอนกับพื้นดิน

แต่บางคนก็ไม่มีอะไรปูที่เห็นอยู่
ก็จะเป็นเรื่องของพาเลสนะฮะวางเอาไว้
แล้วก็เป็นการเอาอุปกรณ์ไปวางทับอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าป้องกันเรื่องของดินโครนแล้วก็น้ำเข้าไปในอุปกรณ์
อันนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตอนนี้
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรารายงานสดให้คุณผู้ชมทราบว่าตอนนี้ปฏิบัติการไปถึงไหนอย่างไร
คุณผู้ชมแบบนี้จากการข่าวที่เราได้รับมา
จากท่านผู้ว่าน้ำในถ้ำลดลงมากแล้วลดลงอย่างน่าพอใจครับ
แล้วก็คาดว่าวันนี้น่าจะมีข่าวดีครับ
ติดตามกันต่อกับความคืบหน้าล่าสุดจากหน้าถ้ำหลวงครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ